อุบัติเหตุบนท้องถนนก็ต้องระวังเช่นกันคุณผู้ชม
อย่างเวลาเราจะกลับรถเนี่ยอยากจะให้ดูสัญญาณให้ดี

บางทีเนี่ยเส้นทึบเขาห้ามกลับ

มอเตอร์ไซค์ล้มกลิ้งเลยค่ะ ครับ
จากหมวกกันน็อกบันทึกเหตุการณ์ไว้ชัดเจนค่ะ

จู่มีแท็กซี่คันนึงค่ะ
มอเตอร์ไซคันนี้กลิ้งถลายไปกับถนนราวร้อยเมตรค่ะ
ซึ่งจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยสังเกตนะ

แถมเส้นทึบอีกต่างหากคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนวันที่สี่พฤศจิกายน
บนถนนสายสปสองศูนย์ศูนย์หนึ่งลาดกระบังห้าสิบสี่

อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ตำรวจสภบางพลีลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์ค่ะ
เพราะว่ามีคนแจ้งอุบัติเหตุมา
พบรถจักรยานยนต์สีแดง
ทะเบียนหนึ่งกไก่ลิงสามสี่สี่เก้าราชบุรี

คนขี่ก็คือนายพาดาอายุยี่สิบสามปี

ส่วนคู่กรณีที่ขับรถกระบะเอ่อขับรถแท็กซี่นะคะ

ทะเบียนคือททหารหอหีบสองสองศูนย์กรุงเทพ
เขาก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
แล้วยอมรับด้วยว่าจะเลี้ยวกลับรถ

แต่ยังไงก็ไม่แน่ใจคือเห็นมอเตอร์ไซค์มาทันทัน
กระทันหันก็เลยชนไปเต็มนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนตกออกตกใจ
ทีนี้ตัวของคุณสมชัยเองเขาก็บอกว่า
โอเคต่อไปก็จะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ
ในการขับขี่ในท้องถนนแบบนี้
แล้วก็ต้องฝากเตือนไปสำหรับทุกคนด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่รถสาธารณะรถส่วนตัวเองยิ่งต้องระมัดระวังเลยนะคะ
ต้องค่ะส่วนที่นี่ค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เกิดอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักตีรังกาตกลงคลองเลย
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันค่ะ
โอ้โหดูดิ

คือมาแบบตรงนี่แหละ
ตรงนั้นมันเหมือนเป็นสะพาน ข้ามคลองแล้วน่าจะเสียหลักนิดนึง นี่นี่นี่
เอารถไม่อยู่อะค่ะ
แล้วก็เลยพุ่งลงคลองด้านข้างแล้วรถเนี่ยก็กลิ้งตีรังกาตกลงคลองเนาะ
แต่เห็นไหมว่าคนขับคนขี่ยังอยู่นะยังอยู่
ตกลงไปดีไม่ตกลงคลองไปด้วยแต่ว่ารถก็กลิ้งทับไปอยู่เหมือนกันนะ
จากภาพกล้องวงจรปิดก็จะเห็นเลยนะคะว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักพุ่งตกคลองนะคะ
มน้ำทั้งคันนะคะแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ

มีผู้ขับขี่ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ปฏิเหตุเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ครองครกเบือนะคะ
ซึ่งก็มีความลึกสามเมตรเลยนะลึกนะคุณดูดิ
อยู่บนถนนหลังตลาดสดท่ายางนะคะหมู่ที่หกตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
ภายในคลองเนี่ยก็พบรถจักรยานยนต์เนี่ยพ่วงข้างเนี่ยจมน้ำมิดคันเลย
ส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็คือนางรัติการบุญทองเป็นพนักงานขายของอยู่ในตลาดท่ายาง
ที่เขาได้รับบาดเจ็บก็คือเขาแน่นหน้าอกนะคุณ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้บาดเจ็บขึ้นมาจากน้ำแล้วเดี๋ยวรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ
จากการสอบถามก็คือ ก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างดังกล่าวเนี่ยน้ำมันหมด
ก็เลยให้เพื่อนอีกคนเนี่ยที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยขับตามหลังแล้วใช้เท้า ดันท้ายรถคุณนึกออกไหมเวลารถมอเตอร์ไซค์ อะ อ๋ อถีบ

นั่นแหละเพื่อจะไปเติมน้ำมันแล้วพอมาถึงที่เกิดเหตุควบคุมรถไม่ดีประกอบกับว่าขอบถนนนะคะมันไม่เรียบ

เนื่องจากว่าน้ำมันท่วมมันก็เลยทำให้พื้นผิวถนนเนี่ยพังด้วย
ไม่มีราวกั้น

พุ่งลงคลองตีรังกาหนึ่งตลบไปนะคะ
ก็ชาวบ้านเขาบอกวอนผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยซ่อมถนนในจุดนี้ด้วย
อันนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็ตรงขอบสะพานมันควรจะมีไหม

ราวสะพานเพื่อความปลอดภัย
ควรจะมีก็จำเป็นต้องมีนะไปดู